เด็กปิดเทอมเนี่ยบางที่เขาก็จะมีการจัดเหมือนบวชสามเณรภาคฤดูร้อนขึ้น
อย่างชาวไทยใหญ่ที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่
เขาก็มีการร่วมกันจัดงานสืบสารประเพณีปลอยส่างลอง
หรือว่าบวชลูกแก้วจัดงานแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยค่ะ
มาดูบรรยากาศกันก่อนนี่คุณดูเห็นไหม
นี่งานยิ่งใหญ่ตามแบบฉบับชาวไทยใหญ่จริงเลย
มากันที่นี่ค่ะธรรมสถานม่อนพญานคราชอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เขามีการจัดงานประเพณีปอยส่างลอง
หรือการบวชบรรพชาสัมมะเนรภาคฤดูร้อนของพี่น้องชาวไทยใหญ่
ที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
โดยเขามีการจะจัดแบบช่วงก่อนเทศกาลสงกรานแบบนี้แหละ
และต้องบอกว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
ถ้าได้บวชส่างลองเนี่ยเรียกว่าจะได้บุญกุศลแบบยิ่งใหญ่เลย
งานนี้มีครูบาชัยประสิทธิขุนะคะ
เจ้าสำนักธรรมสถานแห่งนี้ก็มาร่วมขบวนแห่
แล้วก็โปรยทานรอบมหาเจดีภูริทัตตนคราชเลย

ก็คือเหมือนการถวายเครื่องทัยธานนะคะ
เครื่องครัวเนี่ยเครื่องถวายเครื่องไทยทาน
และปีนี้จัดทำครัวทานหลวงแบบยิ่งใหญ่อลังการ
ดูนี่เห็นไหมนี่นี่ประเพณีเขาแบบนี้เลย ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่
เขาบอกว่าทำเหมือนเป็นสวรรค์เจ็ดชั้น นี่แหละครัวทานหลวงเนี่ยแบบนี้เห็นไหมคะ โอ้นี่ดูดิ
สูงมากเหมือนขึ้นอยู่บนสวงสวรรค์เลยความสูงกว่าสิบห้าเมตร
บอกเลยใช้ชายชะกันเกือบสามสิบคนได้มาหามกันแบบนี้มาแบกกันแบบนี้
แล้วก็ต้องโยกไปโยกมากับจังหวะสนุกสนานไปด้วย
เดินไปข้างหน้าแล้วก็เดินถอยหลังอย่างนี้

สาม อ๋อแล้วเมื่อไหร่จะถึงโบสถ์อะ
เออเนาะ
ก็เดินเดินไปแล้วก็เขาเรียกว่าเขย่าไปโยกไปตามสเต็ปตามจังหวะ
บอกเลยว่าทั้งตื่นเต้นทั้งหวาดเสียวก็ลุ้นว่ามันจะโค่นลงมาไหม

เห็นไหมล่ะมันจะโค้นลงมาหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้แต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านพ้นรับรื่นไปได้ด้วยดี
เอามาให้ดูบรรยากาศกันสำหรับประเพณีดีๆช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่เมืองเจ้า